แต่คนคนนี้เขาก็โชคดีเหมือนกัน
หลังจากไปไหว้แม่นารีผลและไอ้ไข่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตามไปหน่อยค่ะหวังว่าจะโชคดีบ้างเหมือนกัน
นี่ที่นี่ไปที่นี่ค่ะวัดป่าวัดป่าพรหมยาน
ที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ที่นี่ก็คนเยอะเหมือนกันมีคนที่เริ่มใสสัทธามากราบไหว้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อเนื่องค่ะ
ถ้ามาที่นี่แล้วนะก็ต้องมาขอพรอย่างหนึ่งก็คือไอ้ไข่
ไอ้ไข่สิทธิ์หลวงปู่ทวดเด็กวัดป่านี่แหละ
เพราะว่าเขาร่ำลือกันว่าใครมาขอเนี่ยก็โชคดีนะ
อย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะคุณพี่ประเทืองฮวดไข่
สาวใจบุญจากเมืองแปดริ้วค่ะ
เคยมาขอพรจากไอ้ไข่และแม่นารีผล
แล้วสมปรารถนาค่ะขายที่ดินได้เงินเป็นสิบล้าน

โอ้โหโชคดีมากจริงนะคะเธอก็เลยเล่าทีมให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ได้ขายที่ดินเนี่ยมานานแล้วขายยังไงก็ขายไม่ได้
ก็เลยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้
ขอพรเถอะว่าขอให้ขายได้สักทีครับ
เชื่อไหมคุณผู้ชมหลังจากขอไปสี่วันเนี่ย
ขายที่ดินได้เลยอุ้ยอุ้ยไม่น่าเชื่อเนอะ
แต่มันก็เป็นจังหวะที่แบบมันพอดีอะ
หลังจากนั้นก็มีโชคต่อเนื่องตลอดมาค่ะ
เธอก็มาทำบุญที่วัดเป็นประจำ
จนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยก็รับโชคไปอีกนับแสนบาท
โชคดีซ้ำแล้วซ้ำอีก
พี่เขาก็เลยมาแก้บนด้วยการจุดประทัดถวาย

อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองค่ะ คือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะกับสถานการณ์
ในยุคนี้ปีนี้โอ้โหคนเนี่ยต้องการกำลังใจมากเลย แล้วก็กำลังใจมันเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เรามีความหวังอะมีชีวิตที่อยากจะเดินหน้าต่อไปคือเศรษฐกิจอะไรเอ่ยมันก็แหมหลายๆคนได้รับผลกระทบจากสภาวะโควิด สิบเก้า นะคะ